เหตุใหญ่อีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เพราะว่ามีสาวเมียนมาคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง
ถูกแทงคอจนเสียชีวิตจมกองเลือดครับ
ทีนี้ตำรวจต้องมีการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นแฟนของเธอเองรวมถึงเพื่อนนะฮะ
เพราะว่ามีข้อพิรุษสงสัยนะครับ

ตำรวจสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไปตรวจสอบ
ตรงนี้อยู่หลังตึกเก้าของคอนโดแห่งหนึ่งในตำบลบางบัวทอง

ไปพบร่างของนางสาวซานตาโมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสัญชาติเมียนมา

ตรวจสอบบาดแผลนะคุณนะมีบาดแผลใหญ่ที่ลำคอครับ
เป็นบาดแผลถูกของมีคมแทงเข้าหนึ่งแผล
ตำรวจสอบปากคำเพื่อนของผู้ตายที่เป็นสัญชาติเดียวกัน
ก็สอบประคำเป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วครับ
เนื่องด้วยเรื่องของการสื่อสารใช้คนละภาษา
ก็เลยต้องนำตัวหญิงสองคนไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
อกจากนี้ยังมีผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายสองคน
หนึ่งในนั้นก็เป็นแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต
ซึ่งหายตัวไปหลังเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจก็ไปขอข้อมูลจากทางรอปภ.
ก็คือนายปากรณปกรณ์กองศรีนนท์นะฮะ
พเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเขาเข้าเวรอยู่
อยู่หน้าป้อมอยู่ป้อมหน้านะฮะ
มีลูกบ้านมาบอกว่ามีคนนอนจมกองเลือดอยู่หลังตึกเก้า

เขาไปตรวจสอบปรากฏว่าคนนอนจมกองเลือดเป็นสาวเมียนมาเสียชีวิตไปแล้วครับ

แต่ระหว่างที่รอตำรวจเข้ามาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ปภบอกเห็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนเดินออกไปจากคอนโด

ทั้งสี่คนที่เห็นนั้นอยู่ตรงจุดเกิดเหตุก่อนหน้านั้น

แต่สุดท้ายอยู่ก็หายออกไปจากจุดเกิดเหตุ
โดยเฉพาะแฟนนุ่มของผู้ตายตำรวจยังหาตัวไม่เจอ
พันธุ์ตำรวจเอกพฤกษ์จำรูนศาสตร์ภูมิกับการสพบางบัวทอง
เปิดเผยนะครับว่าสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าผู้ตายมาเดินเที่ยวงานอยู่กับเพื่อน
แล้วรับโทรศัพท์แฟนนุ่มก็เลยแยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อน
ต่อมาพบว่าไปเสียชีวิตอยู่หลังตึกเก้า
ขณะนี้จะต้องหาล่ามเพื่อสื่อสารภาษากับเพื่อนผู้หญิงสองคน
เร่งหาข้อเท็จจริงและหาสาเหตุต่อไปคุณดูสิ

แต่ว่าตอนนี้ถามว่าตำรวจเขาเขามีสงสัยใครไหม
เบื้องต้นเนี่ยนะตำรวจบอกว่าสงสัยแฟนหนุ่มมาแหละ
ในซอนที่หายตัวไปกับเพื่อนชายอีกคนนึง
ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยนะคะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดรอบๆตรงนั้นก่อนคุณผู้ชม
ตามตัวในซอนแฟนนุ่มที่เป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบเพิ่มเติม
แล้วศพของผู้ตายเนี่ยนะคะก็ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติต่อไปด้วย
ลองฟังผู้กำกับหน่อยค่ะ สันนิษฐานว่าเป็นเป็นแฟนเขา แต่หลักฐานอย่างอื่นยังยังไม่มี เดี๋ยวขอรวบรวมนิดนึง อันนี้เป็นแฟนเก่าหรือแฟนใหม่ครับ อืม ไม่รู้เลยนะ ผมผมยังลง
ไม่ได้เพราะว่าพูดภาษากันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวเราเอาล่ามมาแต่ว่าเท่าที่จับจับได้คร่าวๆก็คือ เขามากับแฟนหายมากับแฟนสองคนแล้วก็หลังจากนั้นก็พบศพ เป็นคน ครับ แล้วเบื้องต้นเนี่ยแฟนเนี่ยเขายังอยู่ไหมในพื้นที่ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วแต่ว่าเป็นคนสัญชาติเดียวกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณห้าทุ่มใช่ไหมคุณตอนพบศพฮะ
ทีนี้ตำรวจทำงานทั้งคืนแล้วครับก็ยังไม่ทันข้ามวันเลย
ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วก็คือนายมินบัญญาโทสัญชาติเมียนมา
ขณะนี้ควบคุมตัวไว้ที่โรงพยาบาลบางบัวทองนะครับ
แต่ว่ายังให้การไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่สามารถพูดภาษาไทยได้
เบื้องต้นเนี่ยจากการที่พูดผ่านล่ามอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วเขาก็บาดเจ็บนะคุณนะขาห่งขาหักเนี่ยนะฮะ
เขายอมรับว่าเป็นคนแทงแฟนสาวจริง
หลังก่อเหตุเสร็จได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตรงสะพานคลองรำรี

ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่แหละฮะ
ได้รับบาดเจ็บขาซ้ายเนี่ยนะครับขาซ้ายหัก
ขณะนี้ตำรวจอายัดตัวไว้แจ้งข้อหา
ฆ่าคนตายโดยเจตนาส่งตัวดำเนินคดีตามระบบ
ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุที่แน่ชัดนะฮะ
ก็ต้องใช้ล่ามชาวเมียนมาร่วมสอบปากคำในครั้งนี้ด้วย
ว่าทำไมถึงก่อเหตุแทงคอแฟนสาวจนเสียชีวิตจมกองเลือดนะฮะ

ห้องการสื่อสารตอนแรกข้อมูลบอกเป็นในซอนใช่ไหมแฟน
พอไปเจอตัวจริงคือนายมินบัญญาโทนั่นเองนะคะ